เพลิงได้แต่ว่ามันมีเหตุซ้อนขึ้นมานะฮะตอนที่กู้ภัยเข้าไปเคลียร์พื้นที่เนี่ย
อาคารเนี่ยซุดตัวพังถล่มลงมานะครับหลังคาจากด้านบนทำให้กู้ภัยบาดเจ็บไปเจ็ดคนด้วยกัน
เรียกออกมาถอยออกมาด่ากำแพงไม่อังอย่างนี้ เฮ้ย ที่ข้างในออกมาหมด ไปก่อนไปก่อนออกมาก่อน

เฮ้ย
คือช่วงที่เข้าไปเนี่ยด้านในไฟยังลุกไหม้อยู่นะฮะ ด้านนอกเนี่ยควบคุมเพลิงได้
จะเข้าไปเคลียร์ไปดับเพลิงเพิ่มด้านในเนี่ย หลังคามันพังถล่มลงมา ค่ะ

เป็นภาพจากเฟซบุ๊คของกู้ภัยที่เข้าไปรองับเหตุนายหนึ่งนะครับ
โกดังเก็บสินค้าแถวซอยราชบุรณะสิบห้า
โกดังซุดตัวนะครับอาคารหลังคาพังถล่มลงมา
มีกู้ภัยมีนักดับเพลิงบาดเจ็บไปเจ็ดคนนะครับ

ดังแห่งนี้เป็นอาคารปลูกสร้างด้วยปูนนะครับ
เนื้อที่ห้าไร่นะครับ เมื่อคืนนี้ต้องใช้เวลาอยู่สองชั่วโมงกว่า

วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
จุดที่อาคารถล่มลงมายังมีร่องรอยความเสียหายกระจายอยู่เต็มพื้นที่
นี่ภาพจากมุมสูงด้านบน เห็นไหมฮะ อาคารมันซุดตรงนี้ฮะ
แล้วตอนที่กู้ภัยเข้าไปด้านในเนี่ย ก็เลยถูกทับถล่มลงไปนะครับ
มีผู้ที่ดูแลความเรียบร้อยของโกดังนะฮะปกติทำงานอยู่ตรงนี้
ชื่อว่าลุงสง่านะแกบอกเมื่อวานนี้สักสองทุ่มห้าสิบ
ประกายไฟที่หม้อแปลงด้านหน้าโกดังจากนั้นผ่านไปไม่ถึงห้านาที
ประกายไฟลุกลามอย่างรวดเร็วแล้วก็ไปลุกไหม้โกดังต่าง
ทุบประตูทีก็เลยฉีด ทีนี้ไฟมันก็ลุกขึ้นไปแล้ว
คือโกดังตรงนี้เขาจะมีผู้เช่าหลายคนนะฮะเราได้คุยกับหนึ่งในผู้เช่านะครับ
ให้เช่าเกือบยี่สิบห้อง จุดต้นเพลิงน่าจะเป็นโกดังที่สิบสามนะฮะ
หมายเลขสิบสาม อย่างของคุณเอเนี่ยเช่าเอาไว้คือหมายเลขสิบเจ็ดกับสิบเก้า
เช่าไว้เก็บสินค้า คุณเอบอกเพิ่งมาเช่าได้หกเดือนนะครับ
เพลิงไหม้ครั้งนี้ของเขาเนี่ยโดนไปด้วย นะฮะ ค่ะ
สินค้านี่เสียหายไปรวมมูลค่าความเสียหายน่าจะประมาณกว่าสามสิบล้าน
นี่ยังโชคดีนะครับใกล้ใกล้กับโกดังตรงนี้ มีคลังเก็บน้ำมันอยู่นะฮะ
อยู่ห่างไปแค่สามร้อยเมตรนะครับ ถ้าสกัดเพลิงกันไม่ทันนี่ยุ่งกว่านี้อีกเห็นไหมฮะ
สีฟ้าฟ้าเนี่ยเห็นไหมฮะนี่คลังเก็บน้ำมันทั้งนั้นนะ ค่ะ
อ่าแล้วที่ไหม้เนี่ยหลังคายุบอยู่ตรงนู้นนะฮะ
ถ้าเกิดควบคุมเพลิงไม่ทันเนี่ยวอดไปถึงตรงนู้นนี่ยุ่งเหมือนกัน
ผู้ที่บาดเจ็บที่เป็นกู้ภัยทั้งหมดเจ็ดคนนะครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ คนที่เจ็บหนักก็มีด้วยนะฮะ
สาหัสก็มีนะครับอย่างคนหนึ่งคือคุณเก่ง
นี่ก็อัปเดตอาการบาดเจ็บทางเฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับ
บอกกระดูกไหล่หักไปสองจุดหลังอีกจุดหนึ่ง
เอ็กซเรย์ศีรษะแล้วปลอดภัยดีนะฮะศีรษะไม่กระทบกระเทือนอะไรมาก
ตอนนี้เริ่มจำเหตุการณ์ได้ทีแรกเมื่อคืนเนี่ยคือจำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
ยังต้องอยู่โรงพยาบาลนะครับ มีอาสา
กู้ภัยที่บาดเจ็บอีกคนนึงคุณอมรินนะฮะ
บอกพอไปถึงเนี่ยประตูโกดังเนี่ยถูกล็อกอย่างแน่นหนาต้องพังประตูเข้าไปเพื่อดับเพลิงด้านใน
ก็ไปกันหลายคน ระหว่างนั้นมีคนตะโกนบอกถอยออกมาถอยออกมา
อาคารกำลังซุดกำลังพังถล่ม สุดท้ายก็เนี่ยฮะ
บาดเจ็บกันไปเจ็ดคน ก็คือตอนนั้นยืนฉีดน้ำอยู่ครับ
แล้วก็มีคนร้องเฮ้ยแล้วก็บอกให้ถอย
ทีนี้ก็ได้เดินถอยออกมากันแล้วทีนี้ก็ไม่รู้อีกเลยว่าโดนทับ
พอสิ้นเสียงเฮ้ยแล้วก็ภาพเราเหมือนจะตัดไปเลย
ไปเลยครับก็คือล่วงไปเลย ส่วนปั๊มน้ำมันที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
เพลิงไหม้นะครับบอกว่าคลังน้ำมันไม่ได้รับความเสียหายอะไรนะฮะ
ค่ะแต่โดยปกติทางคลังน้ำมันกับทางปั๊ม
จะมีระบบในการป้องกันเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินโดยเฉพาะเรื่องของเพลิงไหม้อยู่แล้ว
อ่าสอนอบางคอแหลมจะไปตรวจสอบต่อไปนะครับว่าต้นเพลิงเกิดจากอะไรค่ะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้มีประเด็นที่เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นจุดสังเกต
แล้วก็ต้องไปศึกษาต่อเรื่องของอาสากู้ภัย อาสาไปช่วยเหลือประชาชนครับ
แต่พออาสากู้ภัยได้รับบาดเจ็บใครช่วยเหลือเขา
นี่ไง นี่เจ็บไปเจ็ดคน ครับ เนี่ยอันนี้สำคัญ นะคะ